ดิฉันพร้อมจะเป็นกระบอกเสียงให้กับคุณ

รับเรื่องของชาวบ้านที่ชัยภูมิก่อน
เขาบอกว่าฝากหน่อยตลอดข่าวช่วยเป็นปากเป็นเสียง
ช่วยบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้แก้ไขปัญหาให้หน่อย

ปัญหาที่ว่าคืออะไรติดตามเลยในช่วงตีของร้องทุกข์

อะปลูกต้นกล้วยกันกลางถนนนี่แหละจ้ะ
ชาวบ้านในตำบลบ้านไข้และตำบลโนนสำราน
อำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิกว่าห้าสิบคน
เขาบอกว่าเดือดร้อนจากการใช้ถนนสายหน้าอบตบ้านค่ายบ้านงิ้ว
ระยะทางสามกิโลเมตรมานาน

ประชดสิเพราะว่าถนนหนทางเนี่ยมันเป็นหลุมเป็นบ่อ
สัญจรไปมาก็ยากลำบาก
แล้วคุณเชื่อไหมว่ามันเป็นแบบนี้มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วอะ

ใช่ค่ะเรียกว่ารุ่นสู่รุ่นเลยทีเดียว
ตั้งแต่ลูกเล็กเดนโตเข้ามหาวิทยาลัยก็ยังเป็น
แล้วมันทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
เสียชีวิตก็มีบาดเจ็บก็เยอะนะคะ
แล้วที่ผ่านมาชาวบ้านเขาก็ลงขันลงเงินซ่อมถนนกันเอง
แล้วเนี่ยอุบัติเหตุบางทีมันก็เป็นแบบนี้
ชาวบ้านเขาทำยังไงบ้างในการแก้ปัญหา
แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าซ่อมแบบนี้มันเป็นการแก้ไขปัญหา
เบื้องต้นมันไม่ยั่งยืนก็เลยอยากจะให้หน่วยงานเข้ามาช่วยซ่อมแซมด้วยค่ะ
ได้ลาดยางไปเข้าสู่หมู่บ้านจากสามแยกพุ่นครับ
เข้าสู่หมู่บ้านนะครับซ่อมบ่ไหว
ทวีภูมินายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค่ายนายกชี้แจงยังไงไปฟังค่ะ
ช่วงนี้ยังไม่ได้มีการซ่อมแซมแต่ผมทำแจ้งไปทางจังหวัดแล้วครับ แล้วก็เขาว่าว่าจะออกมาดูแต่ตอนนี้ยัง อ่า
ตอนนี้นายกอบตส่งเรื่องไปยังอบจชัยภูมิแล้วนะ
แปลว่าอยู่ในกระบวนการคิดว่าคงจะได้ดำเนินการแก้ไขดูแลให้ในเร็วนี้นะคะ
ยังไงก็ตามถ้ามีความคืบหน้าเราก็จะรายงานให้ทราบต่อไปนะคะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านที่จะประสบปัญหานี้ด้วยค่ะ